อันนี้ฮะที่ศรีราชาชนบุรีคุณผู้ชมโจรเอาไปแค่ล้อ
เนี่ย แต่เจ้าของเนี่ยข้างหลังเนี่ยนะเจ้าของก็น้ำตาตกเหมือนกันเพราะ
นั่นรถกระบะป้ายแดงนะเพิ่งถอยมาได้สี่เดือนเองคุณผู้ชมฮะ

คนร้ายเนี่ยเขาเอาไอ้ถังสีอะพี่เบิร์ต ครับ
เอามารองไว้มาหนุนใต้ท้องรถ เออแล้วก็ถอดล้อแม็กของกระบะ แทนแม่แรง
ซูบิชิไทรตันสีขาวป้ายแดงที่จอดอยู่ข้างหอพักเขาในซอย
ช่างกระปอก สิบสาม เอาไปครบ สี่ ล้อ เลย นี่ แสดงว่าต้องเป็นแม็กแต่งสวยๆแน่เลยดู
ไปได้เป็นไปได้ฮะ เจ้าของกระบะชื่อคุณวัฒนาสารีธรรมอายุสามสิบครับ เออ
คุณวัฒนาเป็นนุ่มโรงงานประกอบรถยนต์ในนิคมอุตสาหกรรมแหลมชะบังนี่
เขาถึงก็เซ็งเลยนะเล่าไปก็เซ็งไปบอกโอ้โหพี่
เพิ่งออกรถมาได้สี่เดือนก่อนเกิดเหตุช่วงเวลาหกโมงเย็นของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ย
เขาก็จอดรถไว้ริมถนนในซอยข้างหอพักตัวเองนี่แหละ แล้วก็เข้าไปนอนก็ไม่ได้เอะใจอะไร
พอเช้ามาตื่นนอนอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวเสร็จลงมาจากหอพักจะขับรถไปทำงานอ้าว
ขับไม่ได้แล้วล้อแม็กขนาดสิบแปดนิ้วสี่ล้อหายไปหมดเลย
และไอ้สี่ล้อนั้นเขาใช้ล้อเดิมไปเทิร์นมาในราคา สามหมื่นห้าพัน ด้วย อืม
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.หนองขามครับตำรวจเนี่ยสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะไม่ต่ำกว่าสองคนแหละ
เพราะจะถอดล้อแม็กซ์สี่ล้อเนี่ยน่าจะใช้เวลาพอสมควรอยู่
เพื่อจะตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วครับ

รถพี่เบิร์ตระวังนะป้ายแดงกันนี่ลงไปเนี่ย
โอ๊ยไม่มีใครเอาหรอกนะฮะ
มีแต่หมาจะมาฉี่ใส่นั่นแหละ